สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่จับตาเตือนภัยนะคะอันนี้บันเทิงไทยรัฐเช่นเคย
วันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันเปิดมาฟ้าปริงปราง
อินโทรมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะคะตามกระแสเกาะกระแสของน้องทันเดอร์
กับน้องสตอมกันไปเลยนะคะคือเมื่อวานนี้เนี่ยหลายหลายคน
ของพี่ชมพู่อารยาแต่ว่าวันนี้นะคะโอ้โหรูปเนี่ย
แชร์ว่อนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปซูมซูมความน่ารักน่าชังของแฝดทั้งสองคนนี้

ซึ่งเป็นภาพครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแฝดทั้งสอง
นี่เป็นภาพแรกที่ถูกเปิดเผยแล้วก็เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
คือต้องบอกว่ากลายเป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ
คือตกใจว่าคุณแม่ชมเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกไม่ใช่เหรอ
คืออันนี้ผ่าคลอดหรือเปล่าคุณ
ใช่ค่ะ บางคนก็สงสัยว่าทำไมฟื้นตัวเร็วจัง
ใช่เมื่อวานนี้คุณชมพู่เขาใช้วิธีผ่าคลอดนะคะ

แต่ว่าที่เมื่อวานเนี้ยเราไม่ได้เห็นภาพน้องแฝดเนี่ย
เป็นเพราะว่าน้องต้องอยู่ในตู้อบ
เขาก็เลยมีการเผยแพร่ภาพกันในวันนี้นั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าเล็กไม่ใหญ่ต้องแม่ชมเท่านั้นค่ะ
ภาพแรกสวยเป๊ะทั้งหน้าผม

เรียกว่าลุกจากเตียงมาโพสต์พร้อมกับสามี
แล้วก็เบบีแฝดได้เลยแบบสตรองสตรองสมกับเป็น
แฟชั่นนิสต้าดาราระดับตัวแม่จริงนะคุณนะ
เห็นกันแล้วบันเทิงไทยรัฐก็ขอประมวลภาพพี่น้องฝาแฝด
แฝดพี่ก็คือน้องทันเดอร์นะคะ
เด็กชายสายฟ้ารังศรีสิงพิพัฒน์
และแฝดน้องก็คือน้องสตอมค่ะ
เด็กชายพายุรังศรีสิงพิพัฒน์นะคะ
ที่ลืมตาดูโลกห่างกันเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
ซูมกันชัดเลยนะคะว่าจะออกมาเป็นแนวอาตี
เหมือนคุณพ่อหรือว่าสายฝอแบบคุณแม่
นั่นน่ะสิแต่จมูกมานะจมูกมา
เขาบอกว่าน้องทันเดอร์เนี่ยน่าจะไปทางสายฟอแบบคุณแม่
แต่ส่วนน้องสตอมเนี่ยน่าจะเป็นสายตีแบบคุณพ่อ

คนที่ตาสองชั้นนั่นน่ะคือน้องทันเดอร์
ส่วนที่ตาติเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนคุณพ่อคือน้องสตอมนั่น
ตอนนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าคนไหนชื่ออะไร
คุณผู้ชมจัดมาเซ็ตใหญ่ตามคำสัญญานะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหปล่อยให้แฟนคลับเขารอเกอร์
เพราะว่าเบบีต้องอยู่ในตู้อบอย่างที่ฉันได้แจ้งไปก่อน

มาวันนี้พี่ป้าน้าอาคนสนิททั้งในและนอกวงการ

บ้างก็แห่โพสต์ภาพหลานกันเต็มโซเชียลไปเลยทีเดียวค่ะ

ที่แฟนเฝ้ารอชม
มีหรือความดังจะไม่พุ่งตามคุณแม่ไปติด
คุณผู้ชมดูจากสถิติยอดฟอลโลในอินสตาแกรมนะครับ

สองหมื่นสองพันกว่าฟอลลอเวอร์แล้วนะจ๊ะ
ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อีกด้วย
คือมาพร้อมกับปรากฏการณ์แฮชแท็กบนทวิตเตอร์จริง

ฉันเปิดเข้าไปบนโลกโซเชียลในอินสตาแกรมคุณเชื่อไหม

แล้วดาราเนี่ยแต่ละคนเค้าก็มีการโพสต์ผู้ภาพ